ไปหาอะไรอร่อยทานดีกว่า
หลายคนชอบอาหารทางภาคอีสานก็คือที่เห็นอยู่นี่

ตั้งอยู่ที่บริเวณถนนพยาวป่าแดด
ร้านนี้เป็นของคุณพรณภาแก้วมุงคุงหรือ
เปิดร้านอีสานอยู่ที่นี่นะฮะและแน่นอนซอยจุนี่ก็เป็นซิกเนเจอร์ของเขานะครับ
ที่ร้านแห่งนี้และถามหน่อยสิขายชุดนี้เซ็ตนี้แพงไหม
บอกว่าชุดหนึ่งแค่ร้อยเดียวเองนะและที่สำคัญ
เป็นร้านเดียวในอำเภอภูกามยาวที่มีการขายอาหารอีสานอย่างจงครึ่ม
จะโหอย่างจงครึ้มเลยเหรอ
ก็เป็นการขายอย่างกระจอนกระจายไปไกล
หลายคนรู้จักว่าร้านนี้อร่อยเด็ด

คุณพรณภาเล่าว่าตัวเองเป็นคนจังหวัดสกลนคร
และมีครอบครัวอยู่ที่จังหวัดพยาวอีสานพลัดถิ่น
ขอหน่อยสิอีสานจริงปะเนี่ย
พรณภาเธออีสานจริงหรือเปล่า
ถ้าอีสานแท้อีสานจริงต้องทำพวกอาหารอีสานมาเสิร์ฟลูกค้าสิ
พรณภาจัดให้ซอยจุไหมเคยทานกันหรือเปล่าจ๊ะ
จัดให้ซอยจุเลยจ้ะโอ้โหลูกค้าติดอกติดใจกันเป็นแถว
เลยอยากจะมาลิ้มลองกันที่นี่กลายเป็นว่า
ร้านนี้ไม่ใช่เด็ดแค่กะเพราแล้ว
ซอยจุบ้างอะไรบ้างจะเป็นก้อยคงก้อยขมบ้าง
หรืออาหารอีสานอะไรต่างของดีทั้งนั้นเลยครับแล้ว
ร้านนี้เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบนาฬิกา
ใครสนใจก็ตามสองหนุ่มนี้ไปกันได้นะ
เขาบอกว่าซอยจุเนื้อเนี่ยเป็นเมนูพื้นบ้านของอีสานโดยแท้

บอกไว้ก่อนก็ทานแล้วเนี่ยก็ต้องดูด้วยนะว่าทางร้านเขาทำสะอาดดีหรือไม่
หลักโภชนาการถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ปรุงสุกก็ตาม

ใครที่มักหรือว่าชอบก็ทานกันไป

ผมก็แนะนำว่าแบบสุกก็น่าจะปลอดภัยดีกว่า
ใช่ค่ะเอาเป็นว่าตามความสะดวกของตัวเองแล้วกัน
ถ้าเราเป็นคนไม่เคยทานของดิบก็อย่าเสี่ยงดีกว่า
เพราะว่าร่างกายอาจจะปรับไม่ได้อะไรแบบนี้
เคยทาน รู้แล้ว
ไม่อยากจะรู้ประสบการณ์บ้างเหรอ ไม่อยาก
เดี๋ยวคุณก็เล่าอีกเรื่องพังพลูของคุณยาว